คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวนี้สมัยนี้นะทุกคนเนี่ยก็มีโซเชียลเป็นของตัวเองใช่ไหมคะ
อย่างหนุ่มคนนี้ก็เหมือนกันหนุ่มก๊อฟอนุวัฒน์นะคะช่วงนี้เขาก็ขยันอัพคลิปลงในโซเชียล
คลิปส่วนใหญ่ก็จะเป็นการออกกำลังกงออกกำลังกายแบบนี้แล้วก็มาพร้อมกับโลเคชั่นสุดปัง
เพราะวิวแต่ละที่ที่เขาไปวิ่งเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าสวยมากเลยดูสิ
ภูเขาเอ่ยนะริมชายหาดเอ่ยเห็นแล้วก็ทำให้เราอยากจะไปวิ่งตามบ้างเลยอะ
วิ่งตามไม่ใช่วิ่งเองนะวิ่งตามผู้ชาย ต้นไม้ต้นไม้ดูสวยมากเลยค่ะภูมิย่านั้นนะคะ

หมายถึงพี่ปูพี่ปูเล่นออกกำลังกาย ภูเขาใหญ่มาก
เห็นวิวสวยในคลิปแบบนี้ก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าใครเนาะ
มันสวยลงตัวไปหมดไปฟังคำตอบทั้งหมดนี้กันค่ะ
ไปเที่ยวอย่างเดียวเรามีการออกกำลังกายด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยมันก็เลยจะได้เห็นวิวสวยด้วยและเห็นเราออกกำลังกายเป็นไลฟ์สไตล์เราด้วยเราก็จะเออยึดตรงนี้แหละ
ผมว่าเอาจุดขายก็เป็นแบบนั้นไปไปเที่ยวทะเลไงแล้วก็วิ่งวิ่งเฮ้ย มันไม่ไปวันในที่ที่มันสวยพอดีเราก็ให้เขาถ่ายผมเป็นคนไม่ชอบเซ็ต ถ้าเจอสวยแล้วก็ถ่ายแล้วก็ลง แต่ถ้ามีไม่สวยก็มีที่เราวิ่งกันปกติ
ก็มีก็มีแฟนบ้างแฟนถ่ายด้วยครับ มือนิ่งมากเลยนะแบบ dolly ไปแบบ ใช่เพราะว่าผมก็จะวางให้เขา
ผมเรียนตัดต่อเรียนเบื้องหลังมาอยู่แล้ว
เอาอย่างนี้นะมาอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย กำกับกำกับด้วยกำกับตัวเองเล่นเนี่ยบางครั้งถ่ายไม่ดีก็
มาเดี๋ยวถ่ายให้ดูก่อนวิ่งก่อนอะไรอย่างเงี้ย อะไรนะอะไรนะก็มีใครถ่ายให้นะ แฟนนั่นแหละเธอไม่เป็นไร แฟนถ่ายให้บ้าง
เขาก็เอามาตัดต่อเองที่สำคัญคือเขากำกับหมดเลยคือเขาวางเฟรมก่อน